กลางดึกที่ผ่านมานะคะตำรวจจากสพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
ได้รับแจ้งบอกว่าเกิดอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะคะคุณผู้ชม
ตกลงมาจากสะพานกลับรถความสูงสักประมาณเจ็ดเมตร
ถามว่าสาเหตุเกิดจากอะไรคือคนที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย
เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็ยังคงให้การกับตำรวจได้
บอกว่าก็ จี พี เอส นำทางผมอะตอนที่ จี พี เอส บอกบอกว่าให้ตรงไป เขาก็เลยคิดว่าไอ้สะพานเนี่ยมันเป็นสะพานข้ามแยกก็คือตรงไป ได้ ตรงไปได้แต่ปรากฏว่าสะพานมัน เป็นสะพาน กลับรถอะค่ะ โอ้โหแค่นั้นแหละค่ะเขาก็เลยเนี่ยตัวเขาตกลงมาคุณผู้ชม อ้อ คือตรง ได้ มันเลี้ยวอืม
แต่ว่ารถมอเตอร์ไซค์มันยังอยู่ด้านบนรถได้รับความเสียหาย

หลังจากที่ตำรวจสพชัยพฤกษ์จังหวัดนนทบุรี
ได้รับแจ้งเหตุก็ประสานกู้ภัยไปให้การช่วยเหลือคนบาดเจ็บ
ตกมาจากสะพานกลับรถจุดเกิดเหตุก็คือถนนราชพฤกษ์ตำบลบางพลับ
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
จากการตรวจสอบไปพบนายวศิลป์จันสมุทรคนขี่มอเตอร์ไซค์
หมวกกันน็อกมาเต็มใบได้รับบาดเจ็บคือขาซ้ายมันหัก
หงายใต้สะพานกลับรถ
กู้ภัยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกรมชลประธานปากเก็ต
เพราะดีนะคะที่มีหมวกกันน็อกมาด้วยนะ
ส่วนบนสะพานกลับรถค่ะซึ่งมีความสูงสักประมาณเจ็ดเมตร
ไปพบรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าฟอร์ซ่าสีเหลือง
ของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไปชนเข้ากับขอบปูน
สภาพด้านหน้าพังยับเยิน
ตำรวจไปสอบปากคำคนเจ็บก็คือนายวศิลป์ยังมีสติดีค่ะ
ให้การบอกว่าก่อนเกิดเหตุขี่รถมอเตอร์ไซค
มาจากจังหวัดปฐุมธานีมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองนนทบุรี
ให้ขี่ขึ้นไปบนสะพานคือตรงไปอะค่ะ
ก็เลยคิดว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นสะพานข้ามแยกให้ตรงไปได้
ก็เลยใช้ความเร็วเลยค่ะพุ่งไปเลย
ชนเข้ากับบารีเออร์ซึ่งมันเป็นสะพานกลับรถ
ตกลงมาด้านล่างตำรวจบอกว่า
ก็เจอแบบนี้ต้องเก็บทุกอย่างไว้เป็นหลักฐาน
นำรถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บรักษาไว้ที่โรงพักก่อน

ให้เดินทางไปดูอาการที่โรงพยาบาล
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ

พาลงน้ำก็มีมาแล้วนะคะก็ดูทางจริงด้วยนะคะ